นะครับนะนะครับก็ เพราะว่าก็ทราบว่าวันนี้
เมื่อมีหมายจับนะก็ต้องแสดงความสุดใจ
นะครับนะเพราะฉะนั้นในการออกหมายค้นวันนี้ก็ผมก็นำทางตำรวจค้นเองนะครับ

นะเพราะฉะนั้นวันนี้ส่วนที่ออกหมายจับ
ลูกน้องผมใครที่ถูกออกหมายจับก็ต้องไปต่อสู้คดีเอานะครับ
เห็นว่ามีเกี่ยวข้องกับเรื่องของเว็บพนันแล้วก็เรื่องของแก๊งคอลเซ็นเตอร์อะไรเงี้ย

คือไอ้เว็บพนันหรือคอลเซ็นเตอร์เนี่ย
ผมเกี่ยวข้องในเรื่องการปราบปรามอย่างเดียวนะครับ

แต่ไม่เป็นไรเมื่อวันนี้มีหมายจับหมายค้น

บัญชีต่างๆเนี่ยเห็นว่ามีเงินของแก๊งพวกนี้เข้าไปในบัญชีของลูกน้องท่าน
รวมทั้งอาจจะเกี่ยวข้องกับตัวท่านด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ เอ่อ
คือเรื่องไอ้เงินเข้าบัญชีต่างๆเนี่ยเอ่อ
มันไม่มีหรอกครับที่เงินไปเข้าบัญชีลูกน้องผมอะไรต่างๆนะครับ

แต่ว่าอันนี้เมื่อมีหมายจับของศาลก็ต้องไปอธิบายให้ได้ว่า

มันก็เป็นเรื่องลูกน้องผมที่ต้องไปอธิบายนะครับ
นะเพราะฉะนั้นในส่วนของผมเนี่ย

ก็ต้องเรียกว่าลูกน้องตัวเองทำผิดก็ต้องไม่ละเว้นนะครับ
แสดงว่าท่านยอมรับว่าลูกน้องท่านก็มีส่วนเกี่ยวข้องเรื่องการกระทำผิดอะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหม

ผมมองว่าลูกน้องผมนั้นนั้นไม่มีเรื่องการผิดลักษณะแบบแบบนี้นะครับ
ผมผมก็ยังมั่นใจในลูกน้องผมอยู่นะครับ

ถ้ามันผิดมันก็คงผิดไปนานแล้วนะครับ

โจ๊กหนักใจไหมครับในช่วงนี้ที่มีการเลือกตั้งตำแหน่งผบ.
พี่โจ๊ะนักใจไหมครับในช่วงนี้ที่มีการเลือกตั้งตำแหน่งพอบอแล้วมาโดนแบบนี้
เพราะว่าผมไม่ได้เป็น

เพราะว่ามันก็ต้องไปดูในเรื่องของของ

ว่าเป็นการสกัดท่านหรือเปล่าฮะเพราะว่าท่านก็อยู่ในตำแหน่งรองผบด้วยในช่วงนี้
ก็ผมไม่ได้มองเป็นเรื่องการสกัดเป็นเรื่องที่ส
ทก็ทำตามหน้าที่นะครับเมื่อเขาทำตามหน้าที่เราต้องให้ความ

บอกว่าใครผิดก็ค้นได้นะครับนะบ้านรองผบผิดก็

ต้องให้ความโปร่งใสนะครับนะผมก็ให้ความร่วมมือ
นะครับ เห็นในตอนแรกที่ท่านมานี่ท่านเอ่อ

มองว่าเป็นการสกัดท่านหรือเปล่าครับเพราะว่าท่านก็อยู่ในตำแหน่งรองพอด้วยในช่วงนี้นะครับ
เอ่อคือผมเป็นรองผบตรเพราะฉะนั้นการจะมาค้นบ้านผมต้องให้ผู้
มองว่าเป็นการสกัดท่านหรือเปล่าครับเพราะว่าท่านก็อยู่ในตำแหน่งรองพอด้วยในช่วงนี้นะครับ
ผมก็เชื่อมั่นนะครับนะเออนะครับ กังวลใจหนัก
มองว่าเป็นการสกัดท่านหรือเปล่าครับเพราะว่าท่านก็อยู่ในตำแหน่งรองพอด้วยในช่วงนี้นะครับ
ท่านนะฮะ ไม่กังวลใจครับเพราะว่าผมไม่มีเรื่องนี้อยู่แล้วนะครับ
มองว่าเป็นการสกัดท่านหรือเปล่าครับเพราะว่าท่านก็อยู่ในตำแหน่งรองพอด้วยในช่วงนี้นะครับ
มองว่าเป็นการสกัดท่านหรือเปล่าครับเพราะว่าท่านก็อยู่ในตำแหน่งรองพอด้วยในช่วงนี้นะครับ
มองว่าเป็นการสกัดท่านหรือเปล่าครับเพราะว่าท่านก็อยู่ในตำแหน่งรองพอด้วยในช่วงนี้นะครับ
มองว่าเป็นการสกัดท่านหรือเปล่าครับเพราะว่าท่านก็อยู่ในตำแหน่งรองพอด้วยในช่วงนี้นะครับ
มองว่าเป็นการสกัดท่านหรือเปล่าครับเพราะว่าท่านก็อยู่ในตำแหน่งรองพอด้วยในช่วงนี้นะครับ

นะนะครับนะครับโอเคนะฮะ
มองว่าเป็นการสกัดท่านหรือเปล่าครับเพราะว่าท่านก็อยู่ในตำแหน่งรองพอด้วยในช่วงนี้นะครับ
มองว่าเป็นการสกัดท่านหรือเปล่าครับเพราะว่าท่านก็อยู่ในตำแหน่งรองพอด้วยในช่วงนี้นะครับ
มองว่าเป็นการสกัดท่านหรือเปล่าครับเพราะว่าท่านก็อยู่ในตำแหน่งรองพอด้วยในช่วงนี้นะครับ
มองว่าเป็นการสกัดท่านหรือเปล่าครับเพราะว่าท่านก็อยู่ในตำแหน่งรองพอด้วยในช่วงนี้นะครับ
มองว่าเป็นการสกัดท่านหรือเปล่าครับเพราะว่าท่านก็อยู่ในตำแหน่งรองพอด้วยในช่วงนี้นะครับ
มองว่าเป็นการสกัดท่านหรือเปล่าครับเพราะว่าท่านก็อยู่ในตำแหน่งรองพอด้วยในช่วงนี้นะครับ
มองว่าเป็นการสกัดท่านหรือเปล่าครับเพราะว่าท่านก็อยู่ในตำแหน่งรองพอด้วยในช่วงนี้นะครับ
มองว่าเป็นการสกัดท่านหรือเปล่าครับเพราะว่าท่านก็อยู่ในตำแหน่งรองพอด้วยในช่วงนี้นะครับ
มองว่าเป็นการสกัดท่านหรือเปล่าครับเพราะว่าท่านก็อยู่ในตำแหน่งรองพอด้วยในช่วงนี้นะครับ
มองว่าเป็นการสกัดท่านหรือเปล่าครับเพราะว่าท่านก็อยู่ในตำแหน่งรองพอด้วยในช่วงนี้นะครับ
มองว่าเป็นการสกัดท่านหรือเปล่าครับเพราะว่าท่านก็อยู่ในตำแหน่งรองพอด้วยในช่วงนี้นะครับ
มองว่าเป็นการสกัดท่านหรือเปล่าครับเพราะว่าท่านก็อยู่ในตำแหน่งรองพอด้วยในช่วงนี้นะครับ
มองว่าเป็นการสกัดท่านหรือเปล่าครับเพราะว่าท่านก็อยู่ในตำแหน่งรองพอด้วยในช่วงนี้นะครับ
มองว่าเป็นการสกัดท่านหรือเปล่าครับเพราะว่าท่านก็อยู่ในตำแหน่งรองพอด้วยในช่วงนี้นะครับ
มองว่าเป็นการสกัดท่านหรือเปล่าครับเพราะว่าท่านก็อยู่ในตำแหน่งรองพอด้วยในช่วงนี้นะครับ
มองว่าเป็นการสกัดท่านหรือเปล่าครับเพราะว่าท่านก็อยู่ในตำแหน่งรองพอด้วยในช่วงนี้นะครับ

มองว่าเป็นการสกัดท่านหรือเปล่าครับเพราะว่าท่านก็อยู่ในตำแหน่งรองพอด้วยในช่วงนี้นะครับ
มองว่าเป็นการสกัดท่านหรือเปล่าครับเพราะว่าท่านก็อยู่ในตำแหน่งรองพอด้วยในช่วงนี้นะครับ
มองว่าเป็นการสกัดท่านหรือเปล่าครับเพราะว่าท่านก็อยู่ในตำแหน่งรองพอด้วยในช่วงนี้นะครับ
มองว่าเป็นการสกัดท่านหรือเปล่าครับเพราะว่าท่านก็อยู่ในตำแหน่งรองพอด้วยในช่วงนี้นะครับ
มองว่าเป็นการสกัดท่านหรือเปล่าครับเพราะว่าท่านก็อยู่ในตำแหน่งรองพอด้วยในช่วงนี้นะครับ

มองว่าเป็นการสกัดท่านหรือเปล่าครับเพราะว่าท่านก็อยู่ในตำแหน่งรองพอด้วยในช่วงนี้นะครับ
มองว่าเป็นการสกัดท่านหรือเปล่าครับเพราะว่าท่านก็อยู่ในตำแหน่งรองพอด้วยในช่วงนี้นะครับ
มองว่าเป็นการสกัดท่านหรือเปล่าครับเพราะว่าท่านก็อยู่ในตำแหน่งรองพอด้วยในช่วงนี้นะครับ
เราต้องการอะไรบ้างเราเจออะไรบ้างครับท่านครับ จริงๆเรื่องนี้เป็น
รื่องของของชุดชุด พี ซี ที ของตรนะครับ
มองว่าเป็นการสกัดท่านหรือเปล่าครับเพราะว่าท่านก็อยู่ในตำแหน่งรองพอด้วยในช่วงนี้นะครับ
มองว่าเป็นการสกัดท่านหรือเปล่าครับเพราะว่าท่านก็อยู่ในตำแหน่งรองพอด้วยในช่วงนี้นะครับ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
แล้วก็ทำหนังสือมาขอกำลังนะครับ
ขอกำลังสนับสนุนจากจากสทนะครับ
มองว่าเป็นการสกัดท่านหรือเปล่าครับเพราะว่าท่านก็อยู่ในตำแหน่งรองพอด้วยในช่วงนี้นะครับ
ปฏิบัติหน้าที่นะครับ ซึ่งวันนี้เห็นเห็นทราบ
ว่ามันก็มีการปฏิบัติการทั่วประเทศเหมือนกัน แต่ว่า
มองว่าเป็นการสกัดท่านหรือเปล่าครับเพราะว่าท่านก็อยู่ในตำแหน่งรองพอด้วยในช่วงนี้นะครับ
หน่วยสนับสนุน เราก็ให้กำลังมา
แต่ว่าวันนี้ที่ผมมาเพราะว่าท่านรองผบตรนะครับ

มองว่าเป็นการสกัดท่านหรือเปล่าครับเพราะว่าท่านก็อยู่ในตำแหน่งรองพอด้วยในช่วงนี้นะครับ

มองว่าเป็นการสกัดท่านหรือเปล่าครับเพราะว่าท่านก็อยู่ในตำแหน่งรองพอด้วยในช่วงนี้นะครับ
มองว่าเป็นการสกัดท่านหรือเปล่าครับเพราะว่าท่านก็อยู่ในตำแหน่งรองพอด้วยในช่วงนี้นะครับ
มองว่าเป็นการสกัดท่านหรือเปล่าครับเพราะว่าท่านก็อยู่ในตำแหน่งรองพอด้วยในช่วงนี้นะครับ
ถ้าตามข้อมูลเนี่ยผมผมไม่ทราบรายละเอียดนะครับ
แต่ข้อมูลเบื้องต้นในการตรวจค้นเนี่ยก็คิดว่าไม่ใช่ที่พัก
อาศัยของท่านอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าน่าจะมีผู้ต้องหาตาม
มองว่าเป็นการสกัดท่านหรือเปล่าครับเพราะว่าท่านก็อยู่ในตำแหน่งรองพอด้วยในช่วงนี้นะครับ
มองว่าเป็นการสกัดท่านหรือเปล่าครับเพราะว่าท่านก็อยู่ในตำแหน่งรองพอด้วยในช่วงนี้นะครับ
ที่จะได้ตัวผู้ต้องหาและได้พยานหลักฐานเพิ่มเติม
ตรงนี้มีผู้ต้องหาตามหมายจับกี่ท่านกี่ท่านนะครับ อันนี้ไม่
มองว่าเป็นการสกัดท่านหรือเปล่าครับเพราะว่าท่านก็อยู่ในตำแหน่งรองพอด้วยในช่วงนี้นะครับ
มองว่าเป็นการสกัดท่านหรือเปล่าครับเพราะว่าท่านก็อยู่ในตำแหน่งรองพอด้วยในช่วงนี้นะครับ
มองว่าเป็นการสกัดท่านหรือเปล่าครับเพราะว่าท่านก็อยู่ในตำแหน่งรองพอด้วยในช่วงนี้นะครับ
มองว่าเป็นการสกัดท่านหรือเปล่าครับเพราะว่าท่านก็อยู่ในตำแหน่งรองพอด้วยในช่วงนี้นะครับ
ที่จะเอาไปดำเนินคดีได้ไหม จริงๆพอตรวจค้นท่าน
มองว่าเป็นการสกัดท่านหรือเปล่าครับเพราะว่าท่านก็อยู่ในตำแหน่งรองพอด้วยในช่วงนี้นะครับ
ที่ที่เป็นอาคารที่ท่านครอบครองอยู่ทั้งหมด
นะครับ แล้วก็ ก็ยังไม่เจออะไร
มองว่าเป็นการสกัดท่านหรือเปล่าครับเพราะว่าท่านก็อยู่ในตำแหน่งรองพอด้วยในช่วงนี้นะครับ
พนันออนไลน์ครับท่านอันนี้ อันนั้นอันนั้นเป็นเรื่องของเดิมเนี่ยคือ
คือคิดว่าผมว่าในรายงานสืบสวนในการสืบสวนเนี่ยก็น่าจะ
นะครับซึ่งการการขอหมายเองการที่จัดชุดกำลังเองจัดคน
ชี้เป้าเองก็เป็นเรื่องของของหน่วยนะครับ ซึ่งมีหน่วยร่วมปฏิบัติหลาย
หน่วยเหมือนกันทั้งชุด พี ซี ที ของตรทั้ง นครบาลทั้ง
สนะครับก็เพียงแต่ว่าเราเนี่ยสอทเป็นหน่วย
ในการที่จะได้ตัวผู้ต้องหาและได้พยานรักฐานเพิ่มเติมตรงนี้มีผู้ต้องหาตามไหมจับอีกนะ
แล้วแล้วเรื่องของพนันออนไลน์
แปดชุดหรืออะไรนะครับเราก็ส่งกำลังไปครับการตรวจค้นนี่ในบ้านของท่านสุรเชษฐ์ได้เจอข้อมูลหลักฐานพยานอะไรที่จะเอาไป

รู้เลยรายงานสอบสวนไม่ไม่ไม่ทราบจริงๆครับ
สองเพื่อหาพยาหลักฐานพรรณเทิมนะครับซึ่งซึ่งก็จะเป็นการทำหมายนะครับ
ซึ่งการการขอหมายเองการที่จัดชุดกำลังเองจัดคนที่เป้าเองก็เป็นเรื่องของของหน่วยนะครับ